กรณีเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเสี่ยตีซึ่งเป็นเจ้าของเต็นท์รถมือสองที่พิษณุโลกตัดสินใจคือรมควันฆ่าคนทั้งครอบครัวเลยนะคะจบปัญหาชีวิตไปทางญาติเนี่ยก็เตรียมรับศพเสี่ยตีพร้อมครอบครัวไปบำเพ็ญกุศลด้วยความโศกเศร้านะคะขณะที่สัปเหร่อมีการเก็บเถ้ากระดูกของสุนัขทั้งหกตัวที่ก็ตายไปใน

ว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน ทางสัปเหร่อของวัดเขื่อนขันเนี่ย
ได้เก็บเท่ากระดูกของสุนัขทั้งหกตัว หลังจากเมื่อวานนี้ทางญาติก็นำซากสุนัขไปเผาศพ
เพราะว่าทางครอบครัวเฮียตีเองก็รักสุนัขพวกนี้มากค่ะ เช้านี้ก็ให้ทางสัปเหร่อเนี่ย
เก็บเท่ากระดูกสุนัขทั้งหมดเพื่อโปรยดอกไม้ใส่น้ำปรุงตามพิธีกรรมความเชื่อ
แล้วก็รอให้ทางญาติเดินทางมารับเท่ากระดูกต่อไปนะคะ นางสาวอัชราพันธ์นาคอายุ สี่สิบสาม ปี
หลัดอำเภอเมืองพิศนุโลกซึ่งเป็นพี่สาวของนางยอดขวัญแป้นวงภรรยาของเฮียตีค่ะ
ก็พูดเพียงสั้นบอกว่าเท่ากระดูกสุนัขทั้งหกตัวนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อน
จะรอนำไปลอยอังคารพร้อมกับกระดูกของเฮียตีและครอบครัวนะคะ และหลังจากรับศพที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลพระพุทธชินราชแล้วก็จะพูดคุยกันเรื่องกำหนดการวันสวดพระอภิธรรมอีกครั้ง
ส่วนในเรื่องคดีความค่ะอันนี้ต้องรอตำรวจเป็นผู้สรุปสาเหตุหรือแรงจูงใจของการฆ่าตัวตายครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งทุกคนยังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ ยังไม่พร้อมนะคะที่จะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนก็เรียกสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องไปแล้วสามปากค่ะ
ก็ถือว่าได้ข้อมูลมามากพอสมควรว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ไปกู้เงินมาจากธนาคารใดบ้าง ส่วนเงินกู้นอกระบบนั้นก็จะเป็นของกลุ่มเพื่อนฝูงที่รู้จักกันค่ะ
รวมแล้วเนี่ยมากถึงกว่าสิบล้านบาทมีการเสียดอกเบี้ยต่อเดือนถึงหลักแสน
ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หมุนเงินทางธุรกิจหลายอย่างที่ลงทุนไปเนี่ยไม่ทันนะคะ
ก็เลยมุ่งไปที่ประเด็นการฆ่าตัวตายจากปัญหาของหนี้สินก่อน ส่วนเรื่องของผลชนสูตรแพทย์เนี่ยระบุว่า
ครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งหมดสูดดมสารพิษเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมาก
ซึ่งส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตตามธรรมชาติทั่วไป แผ่นหลังเนี่ยจะมีเลือดตกสีดำคล้ำ
แต่ถ้าได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกายที่แผ่นหลังจะมีเลือดตกเป็นสีแดงสดค่ะ
ซึ่งก็สอดคล้องกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ